ข้อพิพาทระหว่างบริษัทอาคารารีซอสเซสจำกัดมหาชน
กับชาวบ้านที่จังหวัดพิจิตรพิศนุโลก
แล้วก็เพชรบูรณ์ที่อาศัยอยู่รอบเหมืองทอง

นับตั้งแต่บริษัทเข้ามาประกอบการ
เหมืองแร่ทองคำในพื้นที่นะครับ
เราจะย้อนไปดูปมความขัดแย้งตั้งแต่อดีต
จนถึงปัจจุบันกันอีกครั้งนะครับ
ถ้าเกิดเราย้อนไปดูนะครับเมื่อปี สองพัน
บริษัทอัครารีซอสเซจำกัดมหาชน
สัญชาติออสเตรเลียได้รับใบประธานบัตร
เมืองแร่ทองคำในพื้นที่ตำบลเขาเจ็ดลูก

จากนั้นมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ บริษัทอัคราเริ่มถลุงแร่
และประกอบโลหกรรมบนเนื้อที่ เก้า แปลง
รอบคลุม สาม จังหวัด คือพิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์

ใบประธานบัตรเหมืองชาตรีเหนือจะหมดอายุในปี สองพันห้าร้อย
ส่วนใบประธานบัตรเหมืองชาตรีใต้จะหมดในปี
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครับบริษัทอัคราทำการขอขยายพื้นที่
และโรงประกอบโลหกรรมไปทางทิศเหนือของเหมือง
โดยไม่ผ่านการทำรายงานวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อม
และรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มาตรา สี่สิบหก
แต่ภาครัฐกลับออกใบอนุญาตให้ขยายพื้นที่ดังกล่าวได้
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม บริษัทอัคราสร้างบ่อเก็บกากแร่แห่งที่
ทั้งที่ยังไม่ได้รับอนุญาตเป็นจุดเริ่มต้นให้ชาวบ้านรอบเหมือง
รวมตัวคัดค้านฟ้องสารปกครองให้ระงับใบประธานบัตรของบริษัท
หลังชาวบ้านได้รับผลกระทบต่อสุขภาพและปัญหาน้ำกินน้ำใช้
มาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ศาลปกครองพิษณุโลกมีคำสั่งพิพากษา หก ข้อ
หนึ่งในนั้นคือให้บริษัทระงับการดำเนินการใด
เขตพื้นที่ประกอบโลหกรรมเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเป็นการชั่วคราว
มาถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ สถาบันนิติวิทยาศาสตร์เผยผลตรวจเลือดชาวบ้านรอบเหมือง
พบตัวอย่าง เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด ราย มี สี่ร้อยแปดสิบสาม รายที่มีโลหะหนัก สารหนู และแมงกานิส
ในร่างกายสูงเกินค่ามาตรฐาน
และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กระทรวงอุตสาหกรรมแจกคูปองชาวบ้านรอบเมือง
แลกซื้อผักจากพื้นที่อื่นเพราะพื้นดินและแหล่งน้ำชุมชนรอบเหมืองทอง

ชาวบ้านร้องเรียนปัญหาไปในหลายหน่วยงาน
และการร้องเรียนครั้งล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้ว
ชาวบ้านยื่นหนังสือต่อคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
นำมาสู่การตั้งคณะกรรมการ ห้า ฝ่าย
ร่วมกันแก้ปัญหาแต่ผ่านไปแล้วหนึ่งปี
ยังไม่ทราบสาเหตุว่าผลกระทบเกิดจากอะไรกันแน่ครับ